สำหรับการแข่งขันที่ยังไม่เริ่มขึ้นก็จริงแต่นักเตะทีมชาติไทย
รายงานตัวแล้วแล้วก็บรรดาชาติคู่แข่งก็เดินทางมาแล้วด้วย
ในครั้งนี้ที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด ไปดูกันที่ความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
อย่างที่คุณวรปัตรให้ทราบวันนี้ก็มีการรายงานตัวกันแล้ว
ครับก็เดินทางนะครับมารายงานตัวที่สมาคมก่อนนะครับช่วงสาย
ก็มีนักเตะเข้าแคมป์เนี่ยสิบสี่คนก่อนนะครับโดยขาดนักเตะจากบุรีรำ
ตามมาสมทบการซ้อมในช่วงเย็นวันนี้เลย
แล้วก็มีสามนักเตะจากเจลีกทั้งธีรสินธีรทรชนะทิพย
เข้ารายงานตัวแล้วก็ฝึกซ้อมวันพรุ่งนี้ครับ
ส่วนที่น่าเสียดายนะครับก็คืออดิษรพรมรักนะครับ
หลังจากมีอาการบาดเจ็บที่เข่าขวาเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่าเสียดายที่ไม่ได้ร่วมทีม
เสียดายตั้งแต่ เจ็บแล้วก็โค้ชโค้ชก็ได้มาถามผมว่า ตอนแมตช์แอร์ฟอร์สมาถามผมว่า เป็นยังไงทันหรือเปล่า
ผมก็ตอบไปเลยว่าผมทันเพราะว่าในความอยากเล่นของผมผมก็ตอบว่าทัน
แต่ว่าโค้ชก็เลยใส่ชื่อผมมาอาจจะเป็นความผิดผมด้วยเพราะผมอยากติดอยากไม่อยากเสียโอกาสตรงนี้ไปครับ
ก็แต่พอมาวันนี้รายงานตัวผมก็ยังมีอาการก็เลยขอถอนตัวแล้วก็เรียกคนที่พร้อมที่สุดครับ
ส่วนหนึ่งก็ถือว่าน่าชื่นชมนะครับสำหรับอดีศรเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้ว

คือมาแสดงเจตจำนงว่าตัวเองอยากติดแต่ว่าสภาพร่างกายไม่ไหวจริง
กับทีมชาติไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้วนะครับสำหรับอดีศร
ส่วนทางด้านมิลวัลรายวัชเฮดโค้ดทีมชาติไทยก็เปิดเผยว่า
ช่วงเวลาฝึกซ้อมสามวันจะพยายามติวเข้มแท็กติกอย่างเต็มที่
ส่วนเกมนัดแรกกับกาบองนะครับแม้ว่าคู่ต่อสู้จะมีนักเตะอย่าง
แอร์เอเมริกโอบาเมยองเป็นตัวชูโรงแต่ก็ยังมีแข้งอื่น
ที่มีความสามารถจึงไม่สามารถโฟกัสไปที่คนคนเดียวได้นะครับ
แล้วก็ถือว่าจะมีการจับสลากการแข่งขันเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ด้วย
ตรงนี้มันอาจจะช่วยให้ไทยนั้นขยับในเรื่องของ
ถ้ามีโอกาสดีก็อาจจะขยับจากโถสี่ไปโถสามได้ครับ

บอกนะครับว่าจะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุด

หัวหน้าภูมิสอนทีมการท่าเรือนั้นก็มีส่วนสำคัญ
ว่ามันก็นิดนึงเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมนะ ตัวผมเองยังตื่นเต้นอยู่เลย แต่ก็ เราก็ทำงานหนักมาตลอดแหละแล้วก็ถ้ามันมีโอกาสเราก็จะทำให้มันเต็มที่นะครับ
ส่วนตัวผมผมก็อยากทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับถ้ามีโอกาสได้เล่นก็จะทำให้มันดีที่สุด
ส่วนคนอื่นนะครับล่าสุดในทางด้านนรบดินวีรวัตโนดมนะครับแบ็คขวา
ของทีมบุรีรำยูเนเต็ดก็เป็นรายล่าสุดนะครับที่ต้องถอนตัวจากทีมชาติไป